มาดูกรณีของนักเรียนถูกคุณครูลงโทษ
จนเป็นข่าวเป็นคราวออกมาก็บ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน
คราวนี้เกิดขึ้นกับนี่เด็กผู้หญิงคนนี้ฮะ

แล้วเธอกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคนเนี่ย
ก็โดนเรียกแถวนะให้เข้าแถว

ถูกคุณครูลงโทษแบบนี้
ตัวเนี่ยแดงไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีรอยฟกช้ำไปหมดเลยทั้งตัว
แม่บอกว่าไม่ไหวส่งลูกไปเรียนหนังสือ
ไม่ได้ส่งลูกไปให้ใครเขาตี
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
พร้อมกับภาพของลูกสาวที่มีรอยฟกช้ำรอยแดงเต็มตัวไปหมด
ดูแผ่นหลังสิคุณโอ้โหลอยแดงขนาดนี้นะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าแฮชแท็ก
ลูกสาวโดนคุณครูทำร้าย
คุณแม่ก็เขียนข้อความไว้แบบนี้ครับ
ขอแชร์ความรู้สึกแม่ที่ส่งลูกสาวไปเรียนโรงเรียนที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว
ลูกสาวกำลังเรียนอยู่ชั้นมสามที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากเข้าค่ายกลับมาถึงบ้าน
เนื้อตัวเนี่ยบอบช้ำร่างกายสะบักสบอมนะครับ
ลูกสาวเล่าให้ตายายฟังทั้งน้ำตาบอกว่าโดนคุณครูทำโทษ
เพราะว่าครูเรียกรวมแถว
แต่ว่าลูกสาวกับเพื่อนชายอีกสองคนไปเข้าแถวช้า
พอมาถึงแถวคุณครูก็ตบเข้าที่บ้องหูเพื่อน ผู้ชายสองคนก่อน ค่ะ
จากนั้นก็ตบเข้าที่เธอตบบ้องหูจนแบบโอ้โหหูอื้อเลยคุณตอนนั้นนะฮะ
ส่วนรอยช้ำที่หลังลูกสาวบอกว่าโดนทุบตีที่หลังหลายครั้ง
รอยที่แขนเกิดจากคุณครูเนี่ยคุณใช้แฟ้มเนี่ยจริงๆใช้แฟ้มจะตบหน้าน้องด้วย

น้องเนี่ยยกแขนขึ้นมาบังใบหน้าไว้ก็เลยโดนแฟ้มเนี่ยตีเข้าแขนจังเลยนะฮะ
แล้วก็คุณครูก็ยังไปเอาไม้งามจะมาลงโทษกันอีกนะครับ
แต่คุณครูคนอื่นห้ามไว้ทีนี้ฮะโอ้โห น้องผู้หญิงคนนี้ตกใจมากเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้ทราบมาตลอดว่าคุณครูคนนี้โหดและใจร้ายมาก
เพราะเห็นทำโทษน้องผู้ชายคนอื่นหรือว่าลูกศิษย์คนอื่นบ่อยครั้ง
แต่ไม่คิดว่าลูกสาวจะโดนเพราะเป็นผู้หญิงนะครับ
แฮชแท็กโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยกับลูกสาวอีกต่อไปแล้ว
อกจากนี้ผู้เป็นแม่ยังตั้งคำถามด้วยนะครับ
ว่าแบบนี้เรียกว่าทำโทษหรือเป็นการทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องก็คือเวลาใครมาถามถึงเหตุการณ์
น้องก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาคือมันยังเจ็บปวดอยู่ในใจนะคุณนะ
แล้วมันฝังใจไงถูกครูลงโทษแรงขนาดนี้
ต่อจากนี้น้องจะไปโรงเรียนด้วยความรู้สึกเช่นไร
ก็คงต้องหวาดระแวงกังวลแล้วก็หวาดกลัวตลอดเวลานะครับ
คุณแม่เขียนยาวมากเลยนะคุณนะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ผู้เป็นแม่ยังบอกว่าคนเป็นแม่ที่ต้องมาหาเงินในกรุงเทพ
เพื่อส่งเสียลูกสาวให้ได้เรียนหนังสือเพื่อจะได้มีอนาคต
ไม่ได้มีเวลาได้อยู่กับลูกสาว
ฝากอนาคตไว้กับคุณครูและโรงเรียน
ทราบข่าวแบบนี้แม่ก็สงสารลูกใจจะขาดแล้วครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเบื้องต้นคุณตาและคุณยายของน้อง
ได้พาหลานสาวไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพัก

พร้อมกันนี้ยังถามหาความรับผิดชอบจากทางครูและโรงเรียนด้วย
ซึ่งล่าสุดทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับทีมข่าวของเราลงไปที่สภ.ค่ะก่อนสถานีตำรวจภูธรอำเภอบำเหน็จนรงค์ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ตัวเด็กผู้เสียหายสามคนแล้วก็ครูที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายนักเรียน
ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
โดยนักเรียนชายคนแรกที่ถูกครูลงโทษนะครับ
ก็เปิดเผยว่าผมถูกลงโทษจริง
จากนั้นครูก็เดินไปตบหน้าน้องนักเรียนหญิงคนนี้
ส่วนทางด้านของครูที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุนั้นนะครับ
ก็ยอมรับคุณยอมรับว่าได้ทำร้ายแล้วก็ตีนักเรียนชายจริง
ครูยืนยันแบบนี้คุณบอกไม่ได้ทุบตีหรือว่าตบนักเรียนหญิงแต่อย่างไรนะฮะ
เพราะมีครูรายอื่นเข้ามาห้ามปรามไว้
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากที่สิทธิ์ทั้งสามคนไม่ร่วมกิจกรรม
และมาเข้าแถวช้าซึ่งมักจะเป็นแบบนี้บ่อยครั้งนะครับ
ขณะที่ผอโรงเรียนบำเน็ตนรงวิทยาคมนะฮะผอปรีชาชูสกุลก็เปิดเผยนะครับว่า
เบื้องต้นก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน
พร้อมกับครูผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุแล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้ทราบรายละเอียดทั้งหมดจากทั้งสองฝ่ายแล้ว
ต้องมีการตั้งกรรมการในการสอบข้อเท็จจริง
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนเด็กก็ต้องดูแลเรื่องของจิตใจด้วยนะ
งั้นเด็กจะไม่กล้ามาเรียนนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะต้องมีการทบทวนเรื่องของการทำกิจกรรมค่ายลูกเสือเนธนารีก่อนหน้านั้นค่ะ
น้องปอนก็จมน้ำจมท่าจากค่ายลูกเสือเหมือนกัน
อันนั้นเหตุเสียชีวิตอันนี้เหตุถูกลงโทษนะฮะ
แล้วเอาจริงนะที่คุณแม่เขาแชร์ดิฉันเข้าไปอ่านนะ
มีคนไปแสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าเนี่ยเคยโดนคุณครูคนนี้ทำร้ายมาเหมือนกัน
คือโดนแหมมันแยกมันแยกเป็นเส้นบางนะระหว่างทำร้ายกับทำโทษ
แล้วรอบนั้นคนที่เขาไปโพสต์นะเขาก็บอกว่าไปแจ้งผอแล้ว
ผอก็บอกว่าจะให้ครูคนนั้นไม่ทำแบบนี้อีกแต่มันก็มาเกิดเหตุการณ์นะคะ
ตอนนี้ผู้ปกครองเขาก็คุยกันนะฮะบอกครูคนนี้เขามีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีวิรกรรมในการทำโทษเด็กนะ ใช่ค่ะ